จำได้ไหมสตอรี่นี้เนี่ย ปลาปลาร้าใส่ร้านท่อมแค้นแม่ค้าพูดไม่ดี
จำได้ไหมสตอรี่ประมาณว่ามีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านร้านแล้วก็เอาถุงปลาร้าปลาใส่
จำได้ไหม งามวงวานเนี่ย ครั้งที่หนึ่งไปแจ้งความ ตำรวจเงียบ นึกออกแล้ว ครับ
ครั้งที่สองไม่ไปแจ้งความครั้งที่สามเจ๊บอกเจ๊ไม่ทนละ ไปดูครับอ๋อเหรอ
นี่คือครั้งล่าสุดคุณผู้ชมพอจะจำได้ยัง ครั้งล่าสุด

วงจรปิดจะเห็นวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มานะครับในซอยงามวงวานยี่สิบ
จำได้แล้วใช่ไหมพอมาถึงหน้าร้านขายใบกระท่อมเขาปลาปลาร้าใส่ครับ
ใส่ถุงมาปลาเข้าไปในร้านเหม็นเหม็นค่ะ
คือปลาร้าเนี่ยนะถ้าไม่ได้ทำอาหารเนี่ยนะอย่าให้ได้กระเซ็นมาเลย
แต่นี่มาเป็นถุงลองคิดดูว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวก่อนไอ้คราบเนี่ยเหรอไม่ใช่แบบคราบปูนแห้งนะไม่ใช่นะ
เอาถุงปลาร้าไปน้ำแข็งดมหน่อยดิเหม็นน้ำแข็ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่สี่นาทีหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุพี่ถิติมาฉุนหอมนะครับนามสกุลนะนามสกุลพี่เขา
เจ้าของร้านขายใบกระท่อมเอาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
ติมาบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่ครั้งแรก

ตีสามสิบเก้านาทีนี่ครับ

นี่ นี่เนี่ย น้ำแข็งจำ เอออันนี้แหละอันนี้แหละ
ที่แบบถุงย่ามส้มนี่น้ำแข็งจำภาพนี้ได้
โอ้โหปลาร้ามาเต็มเลยแล้วปลาปลาปลาใส่ฝั่งร้านตรงข้าม

แล้วพอลงเสร็จป๊าบก็ช่วยกันปลา
หลังเกิดเหตุนำหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ

มาทำครั้งที่สอง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม

คนร้ายก็มาปลาปลาร้าใส่อีกแตกกระจายอีกนะครับ

จนมาครั้งนี้ทนไม่ไหวแล้ว
แจ้งความเลยเธอยืนยันว่าเธอไม่เคยมีปัญหากับใคร

นอกจากอะไร นอกจาก ไม่เคยมีปัญหากับใครนอกจาก
ร้านขายใบกระท่อมที่อยู่ใกล้

ว่าแบบคิดว่าน่าจะเป็นร้านที่อยู่ใกล้หรือเปล่า

ขายทับลายกันอะไรแบบนี้ นั่นน่ะสิ
นะล่าสุดคุณผู้ชมบ่ายสามโมง
เมื่อวานนี้ตำรวจสพรัฐนาธิเบศจับได้แล้ว
นายสมชัยมูลทาหรือว่าดอม
ไม่ใช่ชื่อเบ้นนะครับเบ้นอายุยี่สิบสี่ปี
แล้วก็นายรัฐพันธ์ธรรมดาหรือว่าเบียร์อายุสามสิบหกปี
ทั้งคู่สารภาพว่าปลาจริงสาเหตุมาจาก
ไปซื้อใบกระท่อมที่ร้านไปถามราคาใบกระท่อมว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่แต่คนขายพูดไม่ดีอะ โมโหขนาดนั้นเลยเหรอ
โมโหเขาบอกก็เลยกลับไปเอาปลาร้าปลาปลานะครับ
ที่บ้านที่ที่ร้านเนี่ยกลางดึกสองครั้งไง
ไปซื้อใบกระท่อมกับเขาใช่ป่ะ อ่า
ก็คือพี่เขาอะพี่ผู้หญิงอะผมคือผมถามพี่เขาดีว่า
พี่ครับใบกระท่อมพี่ขายขีดเท่าไหร่อะ อืม
เขาก็เหมือนแบบไปไม่รู้ไปอารมณ์ฉุนเฉียวกับใครมาพี่
คือแบบว่าเขาตอบผมบอก เองก็ดูดิ พี่เขียนราคาไว้ป่ะแต่ว่าเขาไม่ได้พูดว่าคำว่าพี่นะบอกกูเขียนราคาไว้ไหมอะมึงไม่ดูอะอะไรประมาณนี้พี่พอ พี่เขา

ครั้งสองผมไปอีกก็ก็เป็นเหมือนเดิมพี่
ดูดูดูอันนี้ก่อนดูดูเมื่อกี้ ค่ะ
คือตอนตำรวจสอบปากคำก็ไม่สบตา
อีกคนนึงก็คงแบบเอ้ยมึงสร้างสตอรี่เล่าดีนะเล่าดี
เขาบอกแค่ว่าไปถามราคาแล้วโมโห

แล้วมันจะรู้สึกแบบเครียดแค้นจนถึงขั้นต้องมาก่อเหตุซ้ำอย่างนี้เหรอพี่?

เขาบอกเขาไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับร้านอะไรที่มีปัญหากัน
ไม่เป็นไรตำรวจเชิญตัวเจ้าของร้านพี่ถิติมานั่นนะ

เจอกันหน้ากันแล้วแล้วก็รับปากนะ

ตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเปรียบเทียบปรับ